คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าให้ต่อค่ะ
เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอไปนะคะ
มีคลิปคลิปหนึ่งถูกโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
เป็นเจ้าหน้าที่เขาจะไปยกรถ

จอดขวางทางเข้าออกอยู่ที่ชุมชนย่านสามเศษ

เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่ร้องเรียนไป
บอกว่ารถคันนี้จอดทิ้งเอาไว้นานตั้งหลายวันแล้ว

แล้วก็ด่าต่อว่าเจ้าหน้าที่ใหญ่เลย

เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครับผม ไม่ก็ เดี๋ยวผม คุณก็เอาของไปเก็บในบ้าน ก็เอาของเก็บบ้านก่อนเดี๋ยวผมไปเคลื่อนให้ครับ

เพราะว่าผมก็มีภารกิจต่อไปแล้วเขาร้องเรียนมา

ยัง แค่แบตเสีย

ถ้าแต่แต่ต้องติดนะถ้าไม่ติดผมยก

นี่ค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ธันวาคมที่ชุมชนย่านสามเศษ
คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาได้รับการร้องเรียนมาจากคนในพื้นที่แถวนั้นแหละ
เห็นรถยนต์สีแดงคันนี้จอดทิ้งไว้หลายวัน
แล้วก็กีดขวางทางเข้าออก
รถคันอื่นเวลาจะสัญจรผ่านไปมาเนี่ยมันยาก
เจ้าหน้าที่ก็ไปเอารถยกไปเลย

แต่ปรากฏว่าเจ้าของเนี่ยเขาออกมาเห็นไหมแล้วเขาก็โวยวายโวยวายใหญ่เลยเนี่ยค่ะ

ใช่ คือเจ้าของรถคันสีแดงบอกว่ารถที่ขวางทางเข้าออก นะฮะ
รถของเจ้าหน้าที่นั่นแหละรถยกนั่นแหละขวางทางเข้าออก

เนี่ยค่ะสิบตำรวจรีเมธาสิทธิสุรพร
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสอนอสามเศษ
ได้รับวิทยุจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ว่าชาวบ้านในชุมชนซอยองครักษ์สิบสาม
ร้องเรียนว่ามีรถคันหนึ่ง
จอดกีดขวางเส้นทางเข้าออกบริเวณชุมชน
ตำรวจช่วยมาดำเนินการให้ที
ตำรวจรีเมธาสิทธิ์ก็เลยไปพร้อมกับรถยก
ก็จะไปยกรถคันนี้ออกตามที่คนร้องเรียนเข้าไปนะคะ

เจ้าของรถออกมาไม่พอใจมาด่าทอ
คลิปนี้ก็แชร์ในโลกออนไลน์คนก็วิจารณ์กันเยอะมาก เราก็ตามความคืบหน้าให้ต่อนะคะ คุณผู้ชมเราส่งคุณณัฐพงษ์เรศสันเทียนักข่าวของ
เราไปที่ซอยนี้เลยจุดที่เกิดเหตุนี้เลยอะค่ะพอไปถึง รถคันสีแดงคันนี้นะคะที่ก่อนหน้านี้จอดขวางทางอยู่
ถูกเลื่อนออกไปที่จุดอื่นแล้วคุณผู้ชม
บ้านหลังที่ถูกร้องเรียนว่าไปจอดรถขวางทาง
ปิดบ้านเหมือนกับไม่มีคนอยู่บ้าน
นักข่าวของเราก็ไปถามคนแถวนั้นทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า
รถคันสีแดงจอดแบบนี้มาหลายวันแล้ว
แล้วก็ขวางทางเข้าออกเป็นรถของนายกริจศรีมาพล
จอดขวางทางไม่เฉพาะบ้านฝั่งตรงข้ามเท่านั้นที่เข้าออกลำบาก
รถทุกคันที่ต้องผ่านเส้นทางนี้เขาก็ขับลำบากเหมือนกัน

คือถ้าจอดมันสวดไม่ได้เลยอยู่แล้ว
จริง เขาบอกว่ามันกว้างแค่ประมาณสองเมตรครึ่งอะคุณทัศนัย เออ
ก็ถ้าเกิดไปจอดเนี่ยมันสวนไม่ได้
ถ้าเกิดมันจำเป็นต้องสวนมันก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องยึกยักยึกยัก

อย่างรถของนายกริจรถสีแดงคันที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ
จอดอยู่หน้าบ้านของตัวเองก็จริง
แต่ถึงแม้ว่าเป็นหน้าบ้านของตัวเองมันทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อน
เพราะว่าถนนมันเป็นถนนสาธารณะไงนึกออกไหม

ลองฟังเสียงคนที่อยู่ในชุมชนพื้นที่ตรงนี้หน่อยนะคะ
ก็ยังไงก็ผิดอะครับเพราะว่ามันเป็นถนนส่วนรวม

และที่เขาบอกว่ารถเสียรถเสียคนเราก็ต้องกระตือรือร้นรีบทำ
ไม่ใช่ว่าปล่อยไปหลายวันแบบนี้ถูกไหมพี่
ถ้าเป็นพี่รถเสียแค่สองสามชั่วโมงก็ต้องรีบขนขวายแล้ว
แล้วสมมุติผมถามหน่อยถ้าเกิดไม่เหตุการณ์แบบเมื่อวานนี้

มันขวางครับมันจอดถามว่าจอดได้มันจอดได้แล้วรถเล็กอะจอดได้
แต่เอ่ยว่ามันขวางตรงหน้าบ้านเขาไง
บ้านตรงข้ามคุณลองไปลองดูดิมันเลี้ยวออกไงก็ไม่ได้เพราะมันติด
เขาเหมือนพยายามชี้แจงว่ามันมันกินออกมาที่ถนนนิดเดียว
ไม่มีนะครับคุณลองจำลองเหตุการณ์ดูสิครับ
มันนิดไหมล่ะมันพ้นไหมล่ะมันไม่พ้น
ถ้าไอ้คันอื่นคันเล็กกว่านี้มันพ้นแต่มันลำบาก
เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับทีมข่าวของเราฟังมีการโทรศัพท์คุยกันบอกว่า
รับว่าเขาจอดรถไว้หน้าบ้านของตัวเขาเองจริง
เพราะรถมันแบตหมดแบตเตอรี่มันเสีย
ไม่มีเงินไปซื้อแบตใหม่ก็จอดไว้แบบนี้จอดชิดข้างทางเอาไว้
จอดมาสี่วันทั้งเนี้ยขอยืนยันว่ารถของเขาเนี่ย
ไม่ได้จอดขวางทางใครเพราะรถทุกคันก็ผ่านได้
ส่วนกรณีที่ไปจอดขวางบ้านฝั่งตรงข้ามจนถูกร้องเรียนเนี่ย
ก็ไม่เข้าใจว่าปัญหาเล็กน้อยแค่นี้ทำไมไม่คุยกันนะอันนี้เขาพูดนะ
ทำไมไม่คุยกันตรงทำไมต้องไปแจ้งความกับตำรวจให้มาดำเนินคดีกับเขาด้วย
ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ส่วนภาพในคลิปที่ที่ในกริจไปด่าทอแล้วก็ไม่พอใจการทำงานของตำรวจเนี่ย
เขายอมรับว่าเขาเนี่ยโมโห เพราะตำรวจมาถึงเนี่ยไม่ยอมอธิบาย
นอกจากพูดแค่ว่ารถคนขวางต้องมายกไปที่อื่นซึ่งนายกฤษเองก็ต้องจ่ายค่ายกด้วย ห้าพัน บาทนะครับ
แล้วเขาบอกว่าตอนนั้นเขาเพิ่งตื่นนอนมาก็เลยแบบยังโมโหหัวร้อนอะ
ตื่นมามาปุ๊บมาเจอคนยกรถด้วยก็เลยโมโหขึ้นมานะครับ
แล้วก็เอารถไปจอดไว้ที่บ้านญาติแล้วเพื่อตัดปัญหาเรื่องของการไปจอดรถขวางชาวบ้านนะครับ
ในตรงนั้นที่เป็นข่าวคือผมโมโหพี่
เพราะว่าเขาจะมาเคลื่อนย้ายรถผมแล้วจะมาเอาตังค่าปรับผมห้าพัน
ค่าเคลื่อนย้ายไม่ไม่ล้ำเลยไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำ
ผมจอดอยู่ในฝั่งฟุตบาทบ้านผม
แล้วจริงแล้วอะคนไทยอะคุณเดินมาบอกก็ได้
หรือถ้าผมเห็นผมก็จะเลื่อนโดยอัตโนมัติเลย แต่บางทีก็มาสี่ห้าทุ่มผมนอนแล้วอย่างเงี้ย
แช่ไว้เพื่อที่เก็บตังค์ไปซื้อแบตลูกใหม่สองพันสอง เป็นอันว่าตอนนี้เอารถออกไปแล้วนะ ไปยืมเงินเพื่อนไปยืมเงินญาติแล้วก็ไปซื้อ ค่ะ

ทำให้เสียชื่อเสียงก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการใด
ซึ่งจะฟ้องร้องก็ต่อเมื่อฝั่งของเจ้าหน้าที่เนี่ย
แจ้งความดำเนินคดีกับตัวเขาเองก่อนเขาถึงจะฟ้องร้องกลับไปนะครับ
คุณนัทพงศ์นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับสิบตำรวจรีเมธาสิทธิ์นะคะ
ตำรวจที่เอารถยกไปพยายามจะยกแล้วก็ยกไปไม่ได้
เพราะว่าเจ้าของรถคันสีแดงออกมาต่อว่าซะก่อนนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากได้รับวิทยุจากผู้บังคับบัญชาก็รีบไปดำเนินการตามคำสั่ง
เพราะถ้าไม่ไปปฏิบัติภารกิจก็จะถูกผู้บังคับบัญชาตำหนิได้
ชาวบ้านก็จะยิ่งมองตำรวจในทางลบว่าอ้าวร้องเรียนไปตำรวจไม่ทำอะไรให้เลยอะไรแบบเนี้ย
ส่วนเรื่องเงินที่ไปเรียกเก็บค่ายกรถ ห้าพัน บาทนั้นยืนยันว่าไม่ได้มีการเรียกเก็บนะคะ
ส่วนการหาข้อสรุปของปัญหาเรื่องการจอดรถขวางเส้นทางชุมชนในครั้งนี้
สิบตำรวจรีเมธาสิทธิ์ได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
เพื่อเอาผิดกับในกริจเจ้าของรถสีแดงที่จอดขวาง
หมินประมาทและขัดขวางเจ้าพนักงานขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่
แต่ก็มีข้อมูลล่าสุดว่าพนักงานสอบสวนสนสามเสน
ก็เตรียมออกหมายเรียกในกริจเข้ามาสอบสวนข้อเท็จจริง
ก่อนที่จะมีการสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ
จริงเรื่องของการจอดรถขวางกันเนี่ยถ้าเกิดว่าคุยกันได้ก็บอกกันไป
แต่บางทีเราก็ไม่อยากจะเป็นปัญหากับเพื่อนบ้านไงนะฮะ
พอบอกไปเดี๋ยวมีปัญหาทะเลาะกันก็อยู่กันลำบากอีก
ถ้าเกิดยอมได้ก็ยอมแล้วก็แก้ไขปัญหากันไปจะได้อยู่ร่วมกันได้นะครับ